คุณผู้ชมคะสามโมงสามสิบเก้านาทีเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่า
บรรยากาศที่ถ้ำหลวงเชียงรายเป็นยังไง
ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อย
จิตอาสาน้ำใจของคนไทยก็ยังคงหลั่งไหลไปที่ถ้ำหลวงนะคะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราพร้อมแล้วนะคะ
คุณทัศนัยโคตรทองรายงานสดจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับคุณมลดีคุณอริยาคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้ถึงแม้ว่าเรายังไม่สามารถนำทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำหลวงแห่งนี้ได้

ให้ปฏิบัติการของนักประดาน้ำของหน่วยซิลนั้นประสบความสำเร็จ
แต่ว่าวันนี้ครับผมอยากพาคุณผู้ชมมาดูที่บริเวณด้านนอกถ้ำหลวงกันบ้างครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้นอกจากเราได้เห็นความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยแล้ว
เรายังได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่มากมายเหลือเกินครับ
ที่หลั่งไหลที่มาที่ถ้ำหลวงแห่งนี้กันไม่ขาดสายคุณผู้ชมครับ
ด้านหลังเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้
ตรงนี้คือสนามย่าครับ
เป็นสนามย่ากางเต็นท์เอาไว้พักผ่อนเอาไว้ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่มาที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้
แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์มีฝนตกมีคนเข้ามาปฏิบัติงานมีรถเข้ามา

ให้มันสามารถปฏิบัติงานได้ตอนนี้เขาก็เพิ่งจะพักงานไปเมื่อสักครู่
อันนี้เป็นน้ำใจอันนี้เนี่ยฮะเป็นหนึ่งของบุคลากรของกรมทางหลวงแขวงการทางที่
ที่มาปฏิบัติงานอันนี้ต้องขอบคุณด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีพวกเขานั้น
เราคงปฏิบัติงานกันด้วยความยากลำบากพอสมควร
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อว่าจะมีใครที่เข้ามาปฏิบัติภารกิจที่นี่กันบ้าง
เพราะว่ามีหลากหลายเหลือเกินนะครับทุกคนเนี่ยอยู่ที่นี่กัน นานแล้ว
ผมเองก็ร่วมสองสัปดาห์มันก็จะมีเรื่องของความลำบากในเรื่องของการใช้ชีวิตบ้าง
แต่ว่า จิตอาสาต่างๆครับพยายามที่จะ ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทุกคนนั้นสะดวกสบายนะครับ
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูมีเต็นท์ตัดผมฟรีด้วย
เพราะว่าจิตอาสานักข่าวทหารตำรวจมาทำงานหลายวันไม่ได้กลับบ้านกลับช่อง
ผมไม่ได้ตัดก็เลยมาตัดผมฟรีกันที่นี่คุณผู้ชมนี่
เดี๋ยวพามาดูนะฮะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่เลยฮะ
ตัดผมฟรีกันอยู่ตรงนี้เลยชายป่าคุณผู้ชม นี่กำลังตัดกันอยู่นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่มาจากที่ไหนครับ ครับผมครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยจากไทยรัฐ อ๋อว่าจะไม่ในสายนะครับ
แม่สายทำไมถึงมาให้บริการตัดผมฟรีที่ถ้ำหลวงวันนี้ครับ
จิตอาสา จิตอาสา ปกติเป็นช่างตัดผมอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นผมอยู่แล้ว อยู่ที่ไหนแม่สายนะ อยู่ที่ไหนครับ แม่สาย
อ้าวแล้วลูกค้าล่ะฮะ ลูกค้ามาจากที่ไหนครับ ผมเป็น เอ่อ
มาปฏิบัติงานในในถ้ำนะครับ อยู่สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ครับผม มาตั้งแต่วันแรกครับ อ๋อมาจากปภ มากี่วันแล้วครับ ผมยาวแล้วเนาะ
ผมยาว ต้องมาตัดซะหน่อย มีคนมาให้ตัดฟรีเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยครับเนี่ย ทำให้ผ่อนคลายด้วย เออ ผ่อนคลายเนาะ
พักผ่อนนิดนึงตัดผม จะได้มีแรงทำงานกันต่อ ครับ ครับผม
นะฮะอะขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คุณผู้ชมนี่ก็มีคนมาใช้บริการเยอะ นะฮะ อะ ขอบคุณมากนะครับ
มาต่อคุณผู้ชมมาต่อกันข้างในครับมาต่อกันที่ ตรงนี้ก็จะเป็นพมนะครับ
จุดเต็นท์ของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะที่เขามาตรวจสอบเรื่องของ
ความเดือดร้อนของผู้ปกครองว่าความเป็นอยู่อย่างไรแล้วก็จะช่วยเหลือเยียวยากันต่อไปอย่างไรนะครับ
และนี่คือเป็นจุดของปภเมื่อสักครู่เนี่ยมีคนเอา นี่เป็นเป็นชุดเขาเรียกว่าเสื้อ
ชูชีพของปภเอาไว้ให้เพราะว่ามีหลายท่านครับที่อาจจะดำน้ำไม่เป็น
ยน้ำไม่เป็นแล้วก็ต้องเข้าไปในถ้ำต้องมีการช่วยชีวิตก็ใส่ชูชีพเข้าไปนะครับ
มาตรวจสอบเรื่องของระดับน้ำให้คุณผู้ชมไปดูระดับน้ำกันหน่อยนี่ฮะด้านในนะครับ
เรื่องของระดับน้ำตอนนี้เนี่ยก็ยังคงส่งๆเดี๋ยวให้กล้องจับไปก่อนนะครับ
มาดูเรื่องของระดับน้ำกันหน่อย ว่าล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
นี่ ปากถ้ำนะฮะตอนบ่ายสองโมง อยู่ที่ยี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับ
เข้าไปจากปากถ้ำสามร้อยเมตรอยู่ที่สี่สิบแปดเซนติเมตร หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากปากถ้ำเก้าสิบหกเซนติเมตร
เพิ่มขึ้นจากเมื่อเช้าสิบเซนติเมตรคุณผู้ชมดูนะน้ำยังไม่ลดเท่าไหร่ฮะ
ปริมาณน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ให้ดูบรรยากาศสดๆเลยว่าที่นี่เป็นอย่างไร
เรื่องของน้ำจิตน้ำใจยังคงมีเนี่ยฮะเต็นท์เรื่องของกาแฟกาแฟก็มาชงให้กับ นักข่าวต่างชาติได้ดื่มกัน
ผู้สื่อข่าวต่างชาติเจ้าหน้าที่ทุกคนก็จะมาใช้บริการเป็นการพักผ่อนระหว่างที่รอข่าวดีด้านใน
เรายังคงรออยู่ว่าการเข้าไปเป็นอย่างไร
เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าท่านอดีตผู้ว่าหรือว่าท่านผู้อำนวยการศูนย์ช่วยเหลือที่นี่เนี่ยนะฮะ

เข้าไปหกชั่วโมงกลับห้าชั่วโมงรวมเป็นสิบเอ็ดชั่วโมง
ทำให้ข่าวสารมันยังคงต้องรอว่า

เรื่องของผลที่ดำเนินการอยู่ตอนนี้
ทั้งมีการหาปล่องหาโพรงที่ให้มันตรงกัน
กับเรื่องของเนินนมสาวที่ทั้งสิบสามคนนั้นรออยู่นะครับ
อันนี้ความคืบหน้าล่าสุดณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้
ผมทัศนัยโค้ดทองรายงานสดจากที่นี่ครับ

เราได้เห็นจิตอาสาได้เห็นน้ำใจของคนไทยเยอะเลย
ช่างผมเนี่ยนอกจากที่บอกว่ามาจากแม่สายเชียงรายแล้ว

ผมนั่งรถไฟต่อรถทัวร์จนเดินทางมาถึงที่นี่